คุณผู้ชมค่ะขอไปต่อเลยละกันนะคะ
กับนี่เลยพลอยเชอร์มานค่ะ

ขึ้นมาจากน้ำแบบนี้แม้มีตัวเปียกหน่อย
บอกเลยคนนี้ระดับตัวแม่จริงคุณผู้ชม

ชาวเน็ตขนาดนี้ก็ต้องมีการออกกำลังกายด้วย
แบบร้องว้าวขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเป๊ะปังจริง
บอกเลยช่วงนี้ต้องคืนกำไรให้กับแฟนหน่อยเพราะว่าอะไร
ก็ดีใจจังเลยชอบจังเลยแบบนี้ หุ่นดีเนาะ ค่ะโอ้โหเรียกว่าแซ่บมากแล้วก็เพื่อนเข้ามา
นนะ คอมเมนต์เยอะมากจริงๆค่ะมาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะสาวคนนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ก็นำเสนอไปแล้วนะคะ คุณก้อยรัชวินนี่ เป็นคนใส่บิกินี่ที่ดูไม่
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมใส่เสื้อคุม ใช่ขัดใจตรงเสื้อคุมมาก
คนถ่ายก็คุณตูนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะรูปนี้นะคะโชว์เซ็กซี่แล้วก็ความ firm ของคุณก้อยรัชวินนะคะ
เรียกว่าน้ำทะเลไม่สามารถกลืนผิวเธอเข้าไปได้เลย

แล้วก็เขียนแคปชั่นเสร็จจับนะคะว่า
สามีถ่ายให้แหละตัวเอง

ริง ใช่ค่ะยังไม่หมดกับความแซ่บค่ะต่อเนื่องกันเลยค่ะ
ดิฉันส่งรุ่นเล็กหน่อยละกันนะคะ
น้องคาริสานั่นเองนะจ๊ะเข้าประชันความแซ่บนี่ไง
นั่งอยู่ในเปลือกหอยถือไข่มุกด้วยกำลังอินเทรนด์นะฮะ
วดทรงองค์เอวเนี่ยชัดมากหน้าท้องแบรนด์ลาบเลยนะฮะ
หน้าอกหน้าใจก็ดุ้มพอประมาณ

ก็เห็นความเซ็กซี่ของสาวคนบันเทิงกันทียิบขนาดนี้
รับรองว่าหน้าร้อนนี้ตาแตกแหกกันทั้งวงการแน่นอน ลุกเป็นไฟ